มาต่อกันที่เรื่องราวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้าง
ได้ประกาศการจัดอันดับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยประจำเดือนมีนาคมออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยครับได้เลื่อนขึ้นมาอีกสองอันดับ
จากอันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นมาอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อย
โดยมีคะแนนสะสมเพิ่มจาก สองร้อยแปดสิบหก คะแนนเป็น สองร้อยแปดสิบแปด คะแนนนะครับ
เป็นอันดับที่หนึ่งในชาติอาเซียนและอันดับที่สิบเจ็ดของทวีปเอเชีย
ขณะที่สิบอันดับแรกของโลกนะครับไม่มีการขยับ
ส่วนอันดับหนึ่งยังเป็นเบลเยียมและตามด้วยอาร์เจนตินากับสเปนตามลำดับครับ
จากการประกาศอันดับนะครับส่งผลให้การจัดการแข่งขันจัดอันดับในเดือนเมษายนนะครับ
เนื่องจากว่าอันดับในเดือนเมษายนจะเป็นเกณฑ์การชี้วัดสำหรับการจับสลากบอลโลกในโซนเอเชีย
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้
ดังนั้นเกมที่ทีมไทยจะบุกไปยังอีรักษ์วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
เป็นเกมที่ชี้วัดถึงคะแนนสะสมหลังจากสิ้นสุดเดือนมีนาคมนี้ด้วยครับ
ปัจจุบันนะครับคะแนนสะสมของทีมชาติไทยนั้นมีอยู่สองร้อยแปดสิบแปดคะแนน
ซึ่งหากชนะนะครับจะทำให้ทีมชาติไทยนั้นมี สามร้อยหกสิบห้า คะแนนและขยับขึ้นไปใกล้เคียงกับการเป็นท็อปร้อยของทวีปเอเชีย
ซึ่งถ้าหากเสมอนะครับคะแนนสะสมของทีมชาติไทยนั้นจะมีเพิ่มเป็น สามร้อยสิบสาม คะแนน
แต่ถ้าหากแพ้คะแนนสะสมฟีฟ่าของไทยก็ยังคงเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยเป็น สองร้อยเก้าสิบห้า คะแนนครับ
โอกาสในการเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของทีมไทยนะครับ
จุบันนั้นก็มีสูงมากถึงแม้ว่าในเกมที่ทีมไทยจะบุกไปเยือนทีมชาติอีรัก
จะแพ้ด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ตามแต่หากผลในสายอื่นเป็นใจเพียงแค่สายเดียว
ไทยจะเข้ารอบทันทีอย่างน้อยในฐานะอันดับสองที่ดีที่สุด สี่ จาก แปด ทีมครับ
ไปพิจารณากันหน่อยครับ ถึงขั้นตอนของการแบ่งโถทีมวางในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายที่จะแบ่งออกเป็น สอง สายนะครับ ก็คือสายละ หก ทีม หากทีมชาติไทยชนะก็มีโอกาสที่ไทยนั้นจะขยับอันดับขึ้นไปเป็นทีมวางในอันดับที่ สี่ ของกลุ่ม หรือว่าโถที่ สี่ จาก หก โถของทีมวางเลยทีเดียวครับ
ก็จะมีผลดีในการวางโปรแกรมของทีมชาติไทยในรอบต่อไปด้วยนะครับถ้าหากผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้